นี้สมัยนี้คนไม่รู้จักกันมองหน้ากันแทบจะไม่ได้

มองได้ เรารู้จักกันเรามองกันได้
แต่ทำไมคนไม่รู้จักกันแล้วมองหน้ากันไม่ได้
ถึงก็รุมทำร้ายกันแบบนี้

เหตุผลคือเผลอไปมองหน้าคนอื่นที่เขาไม่รู้จัก

คนกลุ่มนั้นไม่พอใจก็เลยมาทำร้ายเขา

เพราะว่าผู้ชายคนนี้โดนทำร้ายร่างกายที่บริเวณ
ถนนเล็กมุ่งหน้าไปยังทุ่งนานะฮะ
ก็เลยเอาตำรวจนำกำลังแล้วก็กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือกัน
คนเจ็บคือนายศักดาเกิดมงคลอายุสามสิบปีครับ
เดินโซซัดโซเซสภาพหน้าเต็มไปด้วยเลือด
ใกล้กันก็มีกระบะสีดำของเขาอยู่ด้วย
สภาพรถติดลมอยู่ที่บริเวณถนนทางเข้าทุ่งนาติดกับสระน้ำบ่อน้ำ

นายศักดาโดนทำร้ายโอ้ที่โหนกแก้มขวาเลือดไหลอาบเลยนะฮะ
เลือดไหลกู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเขาก็นั่งพอจะให้การได้บ้างนะครับ
ศักดาเล่าแบบนี้เขาไปมีปากเสียงทะเลาะกับแม่
ทะเลาะกับแม่เสร็จปุ๊บขับรถขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน

แล้วขี่รถไปเจอกับกลุ่มชายชะกันสักประมาณ ห้าหก คนตกปลาอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วก็เลยมีการโต้เถียงกันด้วยความที่ตัวเองมีอารมณ์ค้างจากการทะเลาะกับแม่
แล้วดันไปเจอกับคนกลุ่มนั้นผู้ชายกลุ่มนั้นโอ้โห
เอาปืนลูกซองสองกระบอกวิ่งปรีเข้ามากรูเข้ามาทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
ถามว่าเอาแล้วไปมีเรื่องอะไรกับเขาถึงเขามาทำร้ายแบบนี้
ไม่มีผมแค่ไปมองหน้าเขา
ถามกันไปถามกันมามองทำไมมองทำไมสุดท้ายโดนกระทืบแบบนี้

ผมบอกว่าเอ้าพี่มองหน้าผมเห็นยังผมผมผมดีดบ่ผมวางชี้
ผมบอกแบบคนใจให้นะครับ แบบว่าผมผิดกับผู้เฒ่าเถียงกับผู้เฒ่านางโทรศัพท์ชี้รถออกมาจากน้ำนี่ บัดนี้ อืม
เพิ่นก็เลยเอ้า มึงปวดบอกอยากกินเดียวนั่นเพิ่นมาจริงครับ คำนี้ผมได้ยินแล้วเพิ่นก็แล้วผมก็เลยว่าเอ้าผมบ่ได้เว้าอ้ายแล้วแต่เจ้าสิคิดว่าจั่งใดแต่ผมบ่ได้เว้าแหละเพราะว่ามันเว้าคน
ก็น่าจะมีการถามกันแบบมีอารมณ์นิดนึง
นะตัวเองก็เพิ่งจะทะเลาะกับแม่มาแล้วไปเจอคนกลุ่มนั้น

ฝั่งนั้นเขาเลยแบบเอ๊ะมาหาเรื่องหรือเปล่า
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นสุดท้ายก็อะรักษาก็ทำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วก็จะติดตามกลุ่มที่มาทำร้ายเขาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะฮะ